การวิพากษ์วิจารณ์ของผมต่อพรรคก้าวไกลเนี่ยผมได้อะไรขึ้นมาบ้าง
ผมไม่ได้อะไรเลยนะเวลาวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกล
ถามว่าผมได้ประโยชน์อะไรจากการวิพากษ์วิจารณ์พรรคก้าวไกลบ้าง
ประโยชน์ส่วนบุคคลเนี่ย ผมไม่ได้เลยนะ
ตรงกันข้ามมีแต่คนเกลียดผมเพิ่มขึ้นด้วย
เมื่อคืนนี้ผมเริ่มคิดถึงตัวเองมากขึ้นนะว่าเออผมทำไปทำไมวะ
แสดงออกไปให้คนเกลียดเรามากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเกลียดมาทุกทิศทุกทางด้วยเดี๋ยวนี้
เอาเป็นว่า จะพยายามนะครับไม่พูดถึงนะครับในสิ่งที่คนรู้สึกว่าพูดแล้วไม่พอใจ
แล้วก็จะไปทำอย่างอื่นละนะครับ
กรณีที่ผมวิจารณ์พรรคก้าวไกลเนี่ยว่าแสดงออกเรื่องนี้ช้าเกินไปหน่อยเนี่ยนะครับ
ก็ยอมรับตรงไปตรงมาครับว่าผมอินกับเรื่องนี้มากนะครับ
ผมอินกับเรื่องนี้มาก แล้วผมก็คาดหวังว่าพรรคก้าวไกลในฐานะพรรคการเมืองที่มีจุดยืนเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้มาโดยตลอดนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเรื่องการ ใช้นิติสงครามประหัตประหารกันแบบนี้เนี่ยนะครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณช่อก็ไม่ใช่อื่นไกลนะครับ
ก็เป็นผู้เริ่มต้นก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่มาแล้วก็ยังไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ
ก็ผมก็เลยตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ไปอย่างตรงไปตรงมานะครับ
แล้วก็ผมก็ทราบดีครับมีคนไม่เห็นด้วยกับผม วิจารณ์ผมกลับมาจำนวนมากนะครับ
บ้างก็ว่าผมใจร้อนบ้างก็ว่า ทำไมไม่ดูไลน์กลุ่มทำไมไม่ส่งไลน์กันภายในทำไมต้องมาพูดข้างนอก นะครับ
ตกลงแล้วผมหวังดีกับพรรคก้าวไกลหรือเปล่า นะฮะ
ผมเรียนนะฮะที่ท่านวิพากษ์วิจารณ์ผมมาทั้งหมดผมอ่านหมดแล้วครับ นะครับ
แล้วก็น้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์ครับเป็นธรรมดาครับบุคคลสาธารณะต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติ นะครับ
แต่ผมอยากชี้แจงแบบนี้ครับว่า ผมเนี่ยไม่มีโอกาสนะครับ เข้าไปแนะนำแนะแนวอะไรในพรรคก้าวไกลเขาหรอก นะครับ
บางคนบอก ก็ให้ผมไปคุยกับสสเงียบๆสิให้ผมไปยกหูหากันสิคำถามคือหนึ่งในทางกฎหมายผมเนี่ยถูกห้ามอยู่แล้วเรื่องครอบงำ
และในทางความเป็นจริงนะครับผมก็ไม่ได้มีโอกาสไปแนะแนวแนะนำอะไรใครเลย
เว้นแต่อาจจะเจอสสในชีวิตประจำวันก็ถ้ามีอะไรก็พูดคุยกัน
ผมทำได้มากที่สุดก็เนี่ยนะฮะ ก็ โพสต์ในที่สาธารณะเพื่ออะไร
เพื่อให้มันเป็นหลักประกันชัดเจนว่าทุกคนได้เห็นแน่นอนได้อ่านแน่นอนครับ
จากเดิมที่ผ่านมาเวลาผมแสดงความคิดเห็นเนี่ย จะมีใครมาต่อต้านโจมตีผมครับ
ก็คือปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารของฝ่ายอนุรักษ์จารีตใช่ไหมฮะซึ่งผมโดนมาสิบกว่าปีแล้วมากกว่าทศวรรษ

พอผมมาช่วยหาเสียงให้พรรคก้าวไกลอย่างเต็มที่ครั้งที่แล้ว
ผมก็โดนผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย ตอบโต้วิพากษ์วิจารณ์
เป็นเป้าหมายสำคัญเลยของการโดนวิพากษ์วิจารณ์จากผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย
มาวันนี้ผมวิจารณ์พรรคก้าวไกลผมก็โดนผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกล

ก็พูดกันตรงไปตรงมาคือถ้าผมจะโดนวิพากษ์วิจารณ์จากฝ่ายอนุรักษ์อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรเข้าใจได้
โดนจากพรรคเพื่อไทยก็พอจะเข้าใจได้เพราะมันแข่งขันกันอย่างเข้มข้นในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
แล้วผมหาเรื่องใส่ตัวอีกทำไมครับ
มาวิจารณ์ก้าวไกลกลายเป็นว่าต่อไปนี้ผมพูดอะไรไปคือมีคนจองกฐินผมสามกลุ่มเลย
แล้วทุกท่านลองคิดดูนะผมทำไปทำไมทำไปโดยที่ผมไม่ได้อะไรเลย
ผมมาดำรงตำแหน่งได้ไหมไม่ได้ผมจะกลับมาเล่นการเมืองได้ไหมไม่ได้
ผมไม่ได้อะไรเลยอามิสสินจ้างก็ไม่ได้
ค่าตัวขึ้นไหมไม่มีความนิยมชมชอบลดน้อยถอยลงอีกเพราะมีแต่คนด่าเพิ่มขึ้น
แล้วผมทำไปทำไมอะ สั้นๆคำเดียวครับ
และด้วยความเชื่อมั่นแบบเนี้ย ก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมา
ดังนั้นเนี่ยนะครับ ใครจะวิพากษ์วิจารณ์ผมก็เต็มที่ครับผมอ่านทุกอัน
แล้วหลักคิดผมก็มีมาโดยตลอดไม่มีลบโพสต์วิจารณ์ผมเต็มที่
ไม่มีดำเนินคดีวิจารณ์ผมมาเลยเต็มที่ครับ
แต่อยากให้ยืนกันอยู่ตรงนี้ก่อนว่า
ผมเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการวิจารณ์พรรคก้าวไกลแน่ๆ
มีแต่คนเกลียดผมเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
ก็เพราะว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ดีขึ้น
เอาเข้าจริงๆตอนนี้ผม อยู่เฉยๆก็ได้เนาะ
อยู่เฉยๆนิ่งเฉยทำตนเป็นผู้ทรงภูมิ
แล้วก็ดูกระแสสังคมว่าพูดอะไรแล้วคนชอบก็ออกมาพูด
ถ้าผมเป็นคนแบบนี้ก็ไม่รู้จะเป็นนักวิชาการปัญญาชนทำไม
นักวิชาการปัญญาชน สาธารณะเนี่ยต้องต้องกล้าแสดงออกในสิ่งที่รู้อยู่แล้วว่าแสดงออกไปเนี่ย
อาจจะไม่ได้รับการนิยม อาจจะมีคนไม่ชอบ แต่ถ้ามันเป็นประโยชน์และมันตรงกับจิตสำนึก
ผมคิดว่าก็ต้องแสดงออกไป เอาล่ะณวันนี้นะครับ
ผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลอาจจะไม่พร้อมที่จะให้ผมวิพากษ์วิจารณ์เท่าไหร่
หรือบางทีอาจจะหงุดหงิดว่าอะไรกันนักกันหนาเนี่ยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ว่ากันไปนะครับ
ก็อย่างน้อยคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ท่านพูดมาเสนอมาทั้งหมดผมได้อ่านหมดนะครับ
ที่อยู่ในทั้ง Twitter ทั้งอยู่ใน เฟซบุ๊กที่วิพากษ์วิจารณ์ผมผมอ่านหมดฟังหมดนะครับ
แล้วก็กลับมาคิดทบทวนนะฮะว่า ก็ถ้าสถานการณ์มันเป็นในลักษณะที่ว่าไม่พร้อมที่จะฟังการพูดอย่างตรงไปตรงมาของผมเนี่ย
นับตั้งแต่นี้ผมก็จะ พยายามไม่พูดถึงพรรคก้าวไกลแล้วกันนะเดี๋ยวก็จะมีอีกข้อเขียนหนึ่งผมเตรียมไว้นานแล้วล่ะ
เป็นข้อเขียนด้วยความปรารถนาดีถึงพรรคก้าวไกล นะครับ อาจจะเป็นข้อเขียนสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงพรรคก้าวไกลแล้ว
แล้วต่อไปนี้ผมจะไม่พูดแล้ว นะครับเพราะรู้สึกว่าพูดแล้วก็จะ จะจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยไม่พอใจเท่าไหร่
เพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วนการไลฟ์อะไรต่างๆของผมเนี่ย เอ่อเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีตอนนี้เกิดอารมณ์ เบื่อขึ้นมาแล้วครับเบื่อขึ้นมาคือไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเพื่อสาธารณประโยชน์ไปทำไมพูดไปแล้วก็ทัวร์ลงทุกฝ่าย
ฝ่ายความมั่นคงก็ทัวร์ลงผู้สนับสนุนเพื่อไทยก็ทัวร์มาลงผมผู้สนับสนุนก้าวไกลก็ทัวร์มาลงผมโดนหมดทุกทางเลยฮะ
ก็เริ่มคิดว่าเออ น่าจะไปพักผ่อนอยู่สบายๆดีกว่าเนาะ งดบทบาทในการแสดงความคิดเห็นในที่สาธารณะบ้าง
ข้อเขียนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมต่อไปนี้อาจจะไปเขียนเรื่องอื่นแล้วดีกว่า เขียนเรื่องหนังเรื่องเพลง เรื่องฟุตบอล เรื่องวอลเลย์บอลดีกว่าครับ
นะไม่ต้องมาพูดเรื่องการบ้านการเมืองเพราะพูดไปแล้ว มันมาทุกทิศทุกทางนะครับแล้วก็ นั่งทบทวนคิดถึงตัวเองบ้างนะ
ที่ผ่านมาไม่ค่อยคิดถึงตัวเองเท่าไหร่คิดถึงแต่สาธารณะเป็นตลอดหลังๆเนี่ยเมื่อคืนนี้ผมเริ่มคิดถึงตัวเองมากขึ้นนะว่าเออผมทำไปทำไมวะ
แสดงออกไปให้คนเกลียดเรามากขึ้นเรื่อยๆและเกลียดมาทุกทิศทุกทางด้วยเดี๋ยวนี้ ก็เอาเป็นว่า จะพยายามนะครับไม่พูดถึงนะครับ
ในสิ่งที่คนรู้สึกว่าพูดแล้วไม่พอใจนะครับแล้วก็จะไปทำอย่างอื่นละนะครับจะพยายามหาทาง ไปเขียนหนังสือตำรับตำราที่ผมค้างไว้นะครับ
แล้วก็คิดว่า มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับถ้าเล็งเห็นว่าผมเพื่อนพ้องน้องพี่ในแวดวงอาจารย์ถ้าเห็นว่าผมพอจะมีประโยชน์
ก็ถ้าเชิญผมไปสอนหนังสือบรรยายก็ยินดีนะครับระหว่างนี้ไม่มีเนี่ยผมก็คิดว่าผมจะกลับไปเขียนหนังสือตำราเรียนที่ผมเขียนเอาไว้ค้างไว้นะครับ
ตั้งแต่ เป็นอาจารย์แล้วก็ลาออกมาตั้งพรรคอนาคตใหม่เนี่ย คิดว่าถึงเวลาน่าจะยุติเรื่องพวกนี้สักทีนะครับแล้วก็กลับไปทำงานวิชาการของผมจะดีกว่านะครับ
เสียดายความรู้ที่ร่ำเรียนมานะครับก็คิดว่ากลับไปเขียนหนังสือให้มันเสร็จดีกว่านะครับแล้วก็เรื่องการเมืองก็ให้เขาว่ากันไปนะครับตามบทบาทของแต่ละคนนะครับ
ก็วันนี้ขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ